สำหรับพี่ต้อมรัชนีกรเนี่ยก่อนหน้านี้เขาออกมาเปิดตัวหวานใจคนใหม่
ซึ่งก็ทำเอาฮือฮากันไปทั้งวงการบันเทิงเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าชาวเน็ตเองเนี่ยก็งงกันคือหนุ่มคนนี้มีนามว่าเอ็มธนวัฒน์
แล้วก็มีข่าวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับนักร้องลูกทุ่งสาว
อย่างพี่ดาวมายุรีอยู่ด้วยงานนี้เนี่ยพอพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยไปเจอกับพี่ดาวมายุรี
ไม่มีหญิงเขาเรียกว่าเราเป็นหญิงยุคสองพันสิบแปด
โสดสวยสตรองแล้วก็เลือกได้
คือเรากับเอ็มเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกที่ดี
ก็มีอะไรก็จะคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรของเขาต่าง

เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกที่ดี
ยังมีให้กันอยู่เสมอห่วงใยเสมอ
แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะรู้สึกน้อยเหมือนกันนะ
แบบเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างนี้

เคยคบแล้วแบบว่าเออแบบอยู่ก็
อ้าวไปควงน้องต้อมเหรออะไรอย่างนี้
วัยรุ่นไม่ได้โดนเทนะพี่
ผู้หญิงเราอะมันโดนเทมันเป็นเรื่องธรรมดา
เออเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราสวยเทก็ดีแล้ว เราก็จะได้หาใหม่ไง ดิฉันชอบ เราสวยเทดีแล้วเราจะได้หาใหม่ไง อาจจะต้องเจอสิ่งที่ดีกว่าก็เป็นได้ ต้องอยู่แบบสตรองแบบนี้นะคะ มองโลกในแง่บวก นี่คือสาวโสด สองพันสิบแปด โสด